เมาแล้วขับอีกแล้วนะฮะแล้วคราวนี้เป็นตำรวจอาสาด้วย
เหตุเกิดขึ้นที่นครราชศรีมาเมาแล้วก็ขับรถกระบะข้ามเลนไปชนรถเก่งฮะ
แต่ว่าคนเมาเนี่ยเจ็บครับงานนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพจอหอครับใกล้สี่แยกพีกษัตริย์
ขาเข้าตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
สภาพที่เกิดเหตุระเนละนาดอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ที่มีนายสัมพันธ์ไม่ทราบนามสกุลเป็นตำรวจอาสานะครับ
ช่วยงานสพเมืองนครราชศรีมาเป็นคนขับครับ
เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ขาดสองท่อน
รถกระบะข้ามเลนนะครับไปชนประสานงา
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือคนขับรถกระบะนะครับ
เขาฟุบอยู่ในซากรถมีเลือดออกที่ศีรษะ
สลึมสลือพูดจาเสียงแผ่วเบา
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีกลิ่นคล้ายสุราด้วย

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

ซึ่งโดยสารมาด้วยกันสามคนนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บ
เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า
กำลังพาภรรยาเนี่ยซึ่งท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพ

แล้วพาแม่ยายไปด้วยแม่ยายจะไปฉีดวัคซีน
ห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง
ตอนที่แล่นมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นไฟแดงใช่ไหมครับ
โอ้เห็นแล้วเห็นรถกระบะฝั่งตรงข้าม
แล่นมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วเสียหลัก
พุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนก่อน
แล้วข้ามเลนมาชนรถเขาอย่างจังครับ
แรงไม่แรงนะแอร์แบ็คทำงานนะครับ
เรามองเห็นข้างหน้าเป็นไฟแดงแล้วก็ชะลอชะลอมา
คราวนี้มันข้ามเกาะมา
ก็เห็นเห็นจังหวะข้ามก่อชนต้นไม้นี่แหละต้นไม้หัก
ต้นไม้หักก็ต้นไม้ล้มมาใส่ฝั่งเราพอดี
แล้วก็ก็ชนกับเขานี่แหละ

ครับผม เป็นไรไหมพี่?
ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับอ่า

ชะลอชะลอชะลอรถมาก็ไม่ไม่เร็ว

คนขับรถกระบะนะครับน่าจะมึนเมาสุรา

ควบคุมรถไม่อยู่เสียหลักพุ่งข้ามเลนดังกล่าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าตอนแปดโมงได้ครับ
โอ้โหตรงนี้น่ะมันเป็นจะไปศูนย์กลางของโคราชน่ะนะฮะ
รถติดเลยครับเมื่อเช้านี้ครับ
คนเมาหนึ่งคนนะคะเดือดร้อนหลายคนเลยค่ะ